ดูเรื่องนี้หน่อยละกันค่ะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยตกใจไหม
เจอโทรศัพท์ปริศนาแบบนี้เพราะอะไรผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะ
เธอเป็นสมาชิกสภาอบตแห่งหนึ่งที่ปราจีนบุรี
จู่มีคนโทรศัพท์มาหาเธอแล้วเขารู้ความเคลื่อนไหวของเธอด้วย
สิ่งสำคัญคือข้อความที่พูดกันผ่านเสียงโทรศัพท์ฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ผู้หญิงที่เขาเป็นผู้เสียหายก็คือนางสาววิพาพร
เป็นสมาชิกสภาอบตแห่งหนึ่งที่ปราจีนบุรี
บอกว่าไม่ยอมหรอกไปแจ้งความเลย
ที่สพนาดีให้ตำรวจไปตามหน่อย
ผู้ชายคนนี้คือใครมันไม่ปลอดภัยเลย

ผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่าเขาเห็นเธอทำงานด้วยในแต่ละวัน
อ้าวถ้าอย่างนี้เนี่ยเป็นคนที่เคยเห็นเธอ

แล้วอีกหน่อยจะมาหาเธอจะมาทำอะไรเธอไหม
กลัวเรื่องความปลอดภัยค่ะ ที่งานไหนเราก็หลอกถามคน เห็นคุณพี่ทำงาน
งานไหนเราก็หลอกถามเขา เขาบอกว่าอยู่อยู่ที่งานเมื่อคืน ประมาณว่า ตอนนี้มีอารมณ์ กำลังแบบเหมือนเขาช่วยตัวเองอะค่ะ พอดีมือมือก็เลยอัดคลิปเสียงมาอยู่อ๋อครับ
ชวนให้ร่วมสนุกร่วมเสียวอะไรด้วย

แล้วเขาก็ทำเหมือนเขาสำเร็จความไข้ของเขาเอง
โอ้โหถ้าเป็นผู้หญิงปลายสายผู้หญิงก็กลัวค่ะ

กรณีแบบนี้มันทำอะไรได้บ้างเอาผิดได้ไหม
มันเป็นคดีอาณาจารย์ได้ไหมมันเป็นลวนลำทางเพศได้ไหม
ตำรวจสพนาดีบอกแบบนี้
อันนี้มันยังไม่เข้าข่ายคดีอาณาจารย์นะครับ
มันยังไม่เข้าข่ายการลวนลามทางเพศนะ
แต่สิ่งที่มันเข้าข่ายก็คือก่อความรำคาญให้กับคนอื่น
แล้วตอนนี้ตำรวจให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะ
นอกจากโทรมาหาคุณวิพาพรแล้วเนี่ย

เขาดูเบอร์โทรศัพท์ค่ะเบอร์มือถือเดียวกันเด๊ะเลย
ทีนี้มันจะสืบไปถึงต้นตอได้ไหม

ได้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจเขาไม่ปล่อยอยู่แล้ว
เขากำลังติดต่อไปที่เครือข่ายมือถือ
เพื่อที่จะได้รู้ว่าคนที่โทรมาใช้เบอร์นี้คือใคร
เจ้าของเบอร์คือใครใครเป็นคนลงทะเบียน
ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินหรือว่าจะจ่ายรายเดือนเนี่ย
คือมันตรวจสอบได้หมดอีกไม่นานนี้ได้เจอตำรวจแน่นอนค่ะ